เอาไปดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะอารมณ์เดือดมาเต็มอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับคนนี้แต่ว่าแม่โบแวนด้าไม่ได้ออกมาด่ากราดใครทั้งนั้นให้คุณผู้ชมให้สังคมตัดสินกันเอาเองว่าเรื่องที่เธอเจอเนี่ยมันสมควรแล้วหรือเปล่านั่นเองนะคะ
คุณจงสวัสดิ์นี่นะคะเขาบอกว่าขอเสนอค่าเลี้ยงดูดีกว่าเลี้ยงดูแม่โบนะในฐานะภรรยาลับๆเดือนละหนึ่งล้านสองแสนบาทเยอะไหมเยอะนะคุณ
เออแต่ว่ามีเงื่อนไขบอกว่าเดือนนึงเนี่ยขอเจอกันสามครั้งนะวันที่หนึ่งวันที่สิบห้าและวันที่สามสิบแหมนัดเจออย่างกระจายงวดรถขอเจอครั้งละหกชั่วโมงนะฮะมาในสถานะแล้วก็รูปแบบลับๆไม่ผูกมัดไม่ผูกพัน
ซึ่งหากว่าแม่โบแวนด้าตกลงพร้อมโอนเงินให้ทันที แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าจะโอนเงินให้ทั้งหมด หก เดือนด้วยการรับเป็นเงินเดือนอย่างนี้
ทางแม่โบแวนด้าเจอแบบนี้ไม่ได้ว้าวกับข้อเสนอค่ะแคปข้อความดังกล่าวลงมาเลยนะคะเป็นคำสนทนาจากฝั่งคู่กรณีคือพูดคนเดียวอะร่ายยาวมายาวเหยียดแต่คุยอยู่คนเดียวโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวแม่โบบอกว่าขอโทษนะคะไม่รับงานแบบนี้ค่ะเก็บเงินคุณเอาไว้ดูแลตัวเองและครอบครัวนะคะคิดถึงแล้วก็ทำเพื่อครอบครัวให้มากๆค่ะ

เป็นมิจฉาชีพที่มาล้วงข้อมูลเราหรือเปล่าอันนี้ต้องระวังด้วยนะคุณผู้ชมนะ